วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องมีการรื้อโครงสร้าง

ส่วนเสียบีค่ะเสียบีความคืบหน้าเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการนำตัวส่งฝากขังศาลที่จังหวัดพัทยา
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูด้วยมีจังหวะที่เอาตัวออกมา

นำตัวเสียบีหรือว่านายพงศิริปั้นประสงค์

ก็จะไปขออำนาจศาลจังหวัดพัทยาฝากขังค่ะ

แล้วก็เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต

เสียบีเนี่ยนอนห้องขังอยู่สองคืนแล้วนะ
คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์
จากการสอบสวนเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ตำรวจก็จะคัดค้านการประกันตัว

ตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวเสียบีออกมา
จะเอาตัวไปขึ้นรถส่งฝากขัง

ว่าเสี่ยบีจะพูดว่ายังไงค่ะ ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ไปแล้วครับผม ขอโทษผู้เสียชีวิตและญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ เราพร้อมจะเยียวยาผู้เสียหายเต็มที่เลยไหมครับ ครับจะเสร็จแล้วครับ ครับเต็มที่ครับ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเหตุแบบนี้ใช่ไหมพี่บี ครับผม อ่านี่แหละฮะประโยคสั้น ๆ นะครับ

ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทางทนายความส่วนตัวของเสียบีเนี่ย
ก็คือทนายอนุชาวงศรีรัฐเนี่ยนะคะ

จะยื่นขอประกันตัวตามขั้นตอน
อันนี้คือเรื่องของเสียบีนะ

เมื่อเช้าเนี่ยเขามีการติดตั้งนั่งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานภาคสองเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่จากกองช่างเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ย

แล้วไปดูโครงสร้างหลังคาในมุมสูงด้วย

ยกหลังคาร้านออกในวันนี้ หลังคา
โดยเฉพาะหลังคาเนี่ยมันยุบตัวนะก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบระบบไฟฟ้าข้างในอย่างละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาแหละว่าสาเหตุของไฟไหม้ ครับ

เรื่องเกี่ยวกับสายไฟที่มันพันกันยุ่งเหยิงนะคะ รอดูปฏิบัติการในการรื้อหลังคาออกนะครับ

กับทางด้านของผู้การภาคสองและตำรวจชุดขี้คลายคดี
ยืนยันว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานจนถึงขณะนี้
ยังไม่พบข้าราชการหรือคนมีสี
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดผับเมาเท่นบี
โดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเสียบีหรือนายพงศิริปั้นประสงค์
เป็นผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวไว้เป็นเจ้าของผับตัวจริง
ไม่มีคนมีสีไม่มีผู้ใหญ่ในการเปิดผับอะไรแห่งนี้นะครับ
ส่วนกรณีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่รัฐสองคน
หลายคนมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการเปิดผับหรือเปล่า
นั่นคือหัวหน้าแผนกขยายเขตระบบไฟฟ้า
กองกิจการไฟฟ้าทหารเรือที่รับผิดชอบระบบไฟฟ้าในพื้นที่
แล้วก็นายช่างโยธาธิการงานประจำเทศบาลเมืองสัตหีบ
รับผิดชอบเรื่องงานอนุญาตก่อสร้างและโครงสร้าง
ทางผู้การจังหวัดก็ยืนยันว่าเป็นการสอบปากคำในฐานะพยานนะครับ
ทีนี้เรื่องของเมื่อเช้านี้ค่ะ
ทางครอบครัวของจ่าเอกสมรักหินเทาหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มีการมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ซึ่งจ่าเอกสมรัฐเนี่ยเสียชีวิตคือไม่ได้ถูกไฟคลอกนะคุณผู้ชม
แต่หนีไปหลบอยู่ในห้องน้ำแล้วก็สำลักควันเสียชีวิต
ดังนั้นเมื่อเช้าที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ก็ไปทำตรงห้องน้ำมีการจุดทูบ
แล้วก็มีการนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณลูกกลับบ้าน
แล้วมีประเด็นนะเรื่องของการจะเยียวยา
หรือว่าการจะมอบเงิน ห้าหมื่น บาทนะฮะ
ที่ตอนแรกทางทนายของเสียบีบอกนะ
ว่าสำหรับผู้เสียชีวิตในเบื้องต้นเนี่ย
ทางเสียบีหรือว่าทางเจ้าของผับ
จะมอบเงินให้ผู้เสียชีวิตรายละห้าหมื่นบาท
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บจะมอบเงินในเบื้องต้นหนึ่งหมื่นบาท

ครอบครัวของจ่าเอกสมรัฐบอกว่าเงิน ห้าหมื่น บาท
มีการใส่ซองมาเยียวยาเป็นค่าทำศพแล้วแหละ
แม่คิดว่าเงินแค่นี้มันเทียบไม่ได้เลย
กับความสูญเสียของครอบครัว ห้าหมื่น บาทอะ

แม่ก็อยากให้ทางเจ้าของรับผิดชอบมากกว่านี้ด้วย

แล้วก็เมื่อวานเห็นว่ามีบุคคลปริศนาใส่หมวกกันน็อก
ขี่รถจักรยานยนต์ลงมานำพวงหลีดอันนี้มาไว้
ก็ต้องดูนะสองประเด็นวันนี้การลื้อโครงสร้างนะครับ
กับสองก็คือการจะเยียวยา
ทนายความเสียบีบอกจริงเสียบีกับภรรยาที่เปิดผับแห่งนี้

เป็นแค่วัยรุ่นที่อยากจะมีอาชีพก็เลยมาเปิดผับ

แต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้า ห้าหมื่น กับ หนึ่งหมื่น สำหรับผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บเนี่ย